ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

แต่เขายังเชื่อว่าลูกยังอยู่ใกล้ตัวเขาตลอดเวลา

คือเป็นหมอดูนะคะเป็นหมอดูไม่ใช่แบบว่าระดับแบบนี้
คือก็เป็นหมอดูทั่วไป
คือเราเนี่ยเป็นคนบ้าดูหมออยู่แล้วคือชอบตรวจเช็คดวงชะตา
แต่นี้เนี่ยเขาก็บอกเออคุณสีดา
ตอนนั้นอายุสามสิบกว่าเองนะเขาไปดูให้ที่ร้าน

เขาก็บอกเออคุณสีดา อายุห้าสิบกว่าเนี่ยนะ
ระวังนะ จะมิดธรณีเลยนะเขาใช้คำพูดนี้เลยนะ
เราบอกเหรอ มิตรธรณียังไงอะ
คือหนึ่งจะหมดเนื้อหมดตัว
สองจะเสียชื่อเสียงอย่างมหันแล้วบอกโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอก

เราอยู่ในวงการมาเราก็ไม่มีอะไรเสียชื่อเสียงเลย
เราไม่เคยเสียชื่อเสียงเขาบอกเอาเถอะนะ
คือชะตาชีวิตมันเป็นอย่างนั้นถึงขั้นมิตรธรณีเลยนะ
แต่เขาบอกเมื่อหมดจากตรงนี้แล้วเนี่ย
กว่าไปแล้วแต่ตอนนี้หกสิบยังไงไม่รู้จะขึ้นมาตอนไหนก็ไม่รู้
เขาบอกจะกลับมามั่งมีศรีสุขเราก็ไม่รู้นะ
เราก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้เป็นอย่างนั้น
นั่นคือสิ่งสิ่งที่หมอดูเคยดูให้เขาว่าจะมิดธรณี
แต่วันนี้ผ่านไปแล้วสิบปี อ่าสิบสิบ

ปีที่ ที่ลูกตายเออประมาณนั้นอะ
ปีที่เจอมรสุมชีวิตหนักมาเจอนี่เลย
ดรลักษณ์ขั้นเทพ
มูขั้นเทพให้กัญชัยกำเนิดพลอย
อะไรเกิดขึ้นกับคุณศรีดาพัวพิมลฮะ

วิชาหมอดูที่ผมใช้ดูเนี่ยคือวิชาโหราศาสตร์ไทย
มันก็คือชะตากรรมได้แก่กรรมอันเป็นกุศลและอกุศลของเรานั่นเอง
หมอดูดูไม่ใช่แปลว่าหมอดูกำหนดดวงชะตา
แต่ดูดวงจากสิ่งที่เป็นในดวงชะตา
หมายถึงว่าดวงชะตาของใครก็ดวงชะตาของมัน
มันก็จะมีกรรมที่เป็นกุศลกับกรรมที่เป็นอกุศล
ทั้งอาจจะหมายถึงชาติที่แล้วแล้วมา

ชาตินี้ที่ทำมาก็สะสมเพิ่มเติมแล้วเกิดเป็นผลคือดีและร้าย
เพราะฉะนั้นตามดวงชะตานี้ตามวันที่เกิดอยู่ราศีมังกร
ลักษณะตามเวลาเกิดอยู่ราศีกุม
คนเกิดราศีกุมเนี่ย พื้นฐานก็จะเป็นคนนี้
ราศีกุมเป็นราศีที่ไม่เชื่ออะไรง่าย
เป็นคนช่างสังเกตจับผิดเก่ง

เป็นคนพินิษพิเคราะห์
เป็นคนที่เกิดราศีกุมราหูเป็นดาวประจำตัว
มักเป็นคนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานที่อยู่ชีวิตหกเมนตีรังกา
เช่นเกิดมาไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือแยกย้ายพัดพรากพ่อแม่แยกทางหรือตายจาก

ในพื้นดวงชะตานี้ดาวประจำตัวคือดาวราหูโคจรอยู่ในเดือนราพะ

คือคุณแม่ศรีดาเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นลาพะแก่ตัวเอง

แต่ตัวเองต้องรู้ว่าตัวเองเป็นอย่างนี้

ถ้าคนเกิดแล้วมีดาวประจำตัวเป็นลาพักกับตัวเอง

จิตใจดีความรู้สึกดีแล้วมันจะดีหมด
ถ้าใครที่ตนุเป็นลาพะ

หรือไปจดจำกำหนดได้หมายรู้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

แล้วก็จะดับหมองไปตามสิ่งที่เป็น

หมายถึงว่าอันนี้ดวงชะตาเขามีตนุเป็นลาพะ
ตนุเป็นลาภะแปลว่าไปทำอะไรให้ใครเขาก็รุ่ง

บ้านอยู่ตรงไหนที่เคยเป็นนามันก็เป็นเจริญ
ใช่ไหม เป็นอย่าง จริงจริงจริง

อาจารย์กำลังจะพูดว่าสิ่งที่บางทีมันไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะตัวเราเอง

คุณสมบัติของคนเกิดราศีกุมเนี่ยมีมากมายในประเทศนี้แล้ว
ผู้ที่ชมรายการนี้อยู่ด้วยนะครับ
แต่ว่าในดวงชะตานี้มันมีดวงชะตาที่มีดาวประจำตัวเป็นลาพะ
ถ้าเกิดคุณแม่ศรีดาเป็นคนที่มีอารมณ์ที่เปี่ยมด้วยสุข แล้วมีความรู้จากตัวเองจากดวงชะตาว่าเป็นแบบนี้
เอาสุขมาใส่ในใจตน แล้วก็ทำตนให้รู้สึกว่าเนี่ยยังดีนะที่มีคำหนึ่งที่ถามว่าขอให้มันมี
แสดงมีเป้าหมายคือขอให้มีคนอยากได้อยากใคร่อยากมีอยากเป็น เดี๋ยวมันจะมี
แต่ถ้าเกิดว่าหมองเศร้าเมื่อไหร่นะ โอ้มันจะ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นสีเทา ไปท้อแท้ในชีวิตเมื่อไหร่เนี่ย
คือดาวพระรหัสบดีเป็นอริผมต้องถามคุณแม่ย้อนกลับ คนที่มีดาวพระหัสบดีเป็นอริ
อย่างนี้แล้วเป็นมหาอุดนะพระศดีเนี่ยเด่นมากในพื้นชะตาเดิม
คนถ้าดูในดวงเนี่ยถ้าดวงชะตาใครพระศรีเสียแปลว่าคนนั้นเนี่ย
เรื่องการเรียนเสียเรื่องเกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อศรัทธาเสีย
อันนี้ดาวมันไม่ได้เสียแต่มันอยู่ในเรือนอริ
ก็เลยตีความว่าสมองสติปัญญาไม่ใช่คนโง่แต่การเรียนต้องติดขัด
เออใช่หรือไม่ ถูก เก๋มาก เที่ยวเกค่ะ คือยังไง
คือแบบว่าอย่างสมมุติว่าเรียนเนี่ย อาจารย์บอกว่าจริงเป็นคน

แต่ว่าด้วยเกย์ไง
ก็จะไปกับเพื่อนแบบสนุกสนาน

มันเลยเป็นรากที่คุณแม่ต้องสอนธรรมะแก่คนว่า

เป็นคนมีเงินหรือมีทรัพย์ในบางเวลา
ที่มีโอกาสนะมันจะบริหารไม่เป็น

บริวารบริหารจัดการให้ลงล็อกลงตัวได้

คุณแม่ได้ธรรมะข้อหนึ่งนะชีวิตมันไม่แน่นอน

เราได้ฟังที่พูดเพลงเมื่อกี้เนี่ยมันคือโลกคือละคร
บางคนเนี่ยไม่เข้าใจหรอกจนกระทั่งผ่านชีวิต

ถ้าดวงชะตานี้ ระลึกนึกรู้ได้เมื่อไหร่ว่า
นี้ไม่เที่ยง แล้วก็ไม่เอาสุขในอดีต
มาเป็นความสุขในปัจจุบันว่าฉันอยากมีอยากเป็นหรือยึดกับมันนะ
วางได้เมื่อไหร่แล้วทำปัจจุบันเท่าที่ปัจจุบันเป็น
เดินหน้านับหนึ่งสำเร็จทันที
ดวงชะตานี้มีดาวราหูเป็นลาบแก่ตน
รอดาวเสาโคจรเข้าถึงแปลว่าคุณที่เกิดในราศีกุม
แล้วเกิดประมาณพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หนึ่ง บวกมาอีกสิบแปดปี
คนที่เกิดราศีกุมแล้วตรงกับพศสอง
เก้าสิบแปด ของคุณแม่ถูกต้อง ก็คือพศของแม่เนี่ยแหละ
แม่นี่แหละ หลังจากนั้นบวกไปอีกสิบแปดปีก็จะเป็นสอง
แล้วก็บวกไปอีกสิบแปดปี

คนที่เกิดราศีกุมในสามพศนี้อะไรจะเกิดขึ้นฮะ

จะโคจรจากราศีพิจิกเข้าสู่ธนู

มันจะเข้าเกณฑ์ว่าพิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
ราหูจรต้องพระสารา

ในดวงชะตาเป็นแน่นอน
ความหมาย ก็นี่ไง สามปีนี้ราศีกุม ด้วยฮะรวม

เพราะคุณแม่มีดาวราหูอยู่ในราศีธนู
แล้วลาหูนี้เป็นดาวที่ให้ลาบแก่ตน
เพราะเป็นดาวประจำตัวของตัวเอง
และหลังจากวันที่หนึ่งธันวาคมปีนี้

รอบประมาณสิบแปดปีสามสิบปีจะมาเจอครั้งหนึ่ง

ไม่ใช่แบบนึกจะอยากให้มัน มาเจอกัน สิบแปด อ๋อสิบแปดปีสามสิบปี
ปีจึงจะมีราหูมาอยู่ตรงนี้ครั้งหนึ่ง

ที่ดาวมันมีอย่างนี้นะ

ที่ที่ประมาณสักกี่ปีแม่ที่ที่อ๊อฟ

พันห้าร้อยสี่สิบ เก้าสี่สิบเก้าเดือนพฤศจิกา พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชีวิตเริ่มตกอย่างนี้เลยตั้งแต่ลูกตาย
แยกเป็นเรื่องเรื่องลูก
ดาวลูกเป็นวินาศแก่ตัวเอง

วินาศแล้วก็มาตัวเองแปลว่าหนุน
วินาศแปลว่าพัดพรากหรือสูญเสีย
ดวงชะตาเนี่ยมีดาวที่สัมพันธ์ถึงปุตตะมีลูกได้สองถึงสี่คน

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจิตไปโยงยึดผูกพันกับลูกมากเกินไป
เมื่อเขาร่วงโรยหรือจากไปมันจะทำให้สุด
ดาวบ้านหรือที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าเป็นประเกษตรในพื้นชะตาเดิม
แปลว่าวันหนึ่งมีบ้านวันหนึ่งเสียบ้านธรรมดา อุ้ย
ถ้าจะให้อยู่บ้านได้ยาวไกลต้องซื้อบ้านมือสอง

แม่เนี่ยเป็นเจ้าแม่ของวงการมา

เพราะฉะนั้นตนเองจึงต้องเข้าใจในทุกข์และสุข
ฉากที่รูดปิดและรูดเปิด
ม่านแห่งโรงละครของชีวิต
เราจึงควรที่จะเรียนรู้ในการ

อย่าให้ความทุกข์ความเศร้า
และความโศกมากัดกร่อนในดวงจิตตน
ต้องรู้จักวางแล้วจึงจะเป็นคนเขียนบทต่อไปได้

แต่ต้องกลับมามีความเชื่อมั่นในกายตน

ให้ราหูที่เป็นดาวประจำตัวมีกำลัง ค่ะ
อาจารย์ผมถามหน่อยตอนนี้อาจารย์มีดวงของแม่อยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอยู่ตรงนี้นะ
คุณผู้ชมฮะผมอยากรู้ว่าในดวงของแม่เนี่ยมีดวงที่เสียลูกด้วยไหม คืออันไหนผมอยากรู้ มีสิปุตตะเป็นวินาศตนุกระดุมพระสัชชะพันธุปุตตะเนี่ยดาวเจ้าเรือนมันไม่
ผู้หญิงคนนี้เสียลูกไปผู้หญิงคนนี้จะมีลูกสองถึงสี่คน
ผู้หญิงคนนี้จะมีเกณฑ์การสูญเสียลูก
หรือแม้มีสองคน ถ้าเขาเรียนอยู่ก็จะพึ่งพาได้ยาก

ราศีที่หลังจากวันที่หกกันยายนนี้
เป็นต้นไปจะลืมตาอ้าปากมีเงินมีทองใช้ได้แก่